เราสบายใจครับพระเอกตลอดการของเราสรพงษ์ชาตรีนะ
อาการดีขึ้นถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว
แล้วก็จริงไม่ได้เป็นมะเร็งสมองเป็นมะเร็งปอด
ซึ่งอันนี้พี่เอกเนี่ยป่วยมาห้าปีก่อนแล้วนะ
แล้วก็ที่มีข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
พี่เอกสำลักอาหารครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้
มาดูครับอาการป่วยของพระเอกรุ่นใหญ่พระเอกตลอดกาลสรพงษ์ชาตรีนะครับเข้ารับการรักษาตัวนะฮะจากโรคมะเร็งล่าสุดพี่บินกับพี่ไทยนะฮะ
ออกมาเปิดเผยหลังจากไปเยี่ยมอาการป่วย
บอกว่าเมื่อห้าปีที่แล้วพี่เอกเป็นมะเร็งปอดนะ
มีการเจาะปอดเอาไปตรวจรักษาตามอาการมาตลอด
กลับมากำเริบอีกนะฮะทำให้ช่วงนั้นพี่เอกผอมลง
แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงคือมะเร็งมันเริ่มกระจายไปตามร่างกาย
จนถึงตอนนี้เนี่ยอาการทรงบวกกับดีขึ้นตามลำดับนะ
ก็ที่มีข่าวว่าพี่เอกเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพราะว่าพี่เอกกินกล้วยน้ำวาแล้วปรากฏว่ากลืนแล้วดื่มน้ำไปด้วย
กล้วยมันไปเข้าไปหลอดลมนะก็เลยต้องรีบพาส่งโรงพยาบาล
ส่วนข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นมะเร็งสมองมะเร็งสมอง
แฟนหนังแฟนละครนะฮะตกใจไม่เป็นความจริงนะ
เมื่อเช้าไปเยี่ยมพี่เอกมาหน้าตาสดใสทีเดียวเอาฟังจากพี่บินดีกว่า
หมอบอกว่าไม่ใช่เลยนั่นคือเป็นข่าวลือที่ออกไปจริงๆแล้วพี่เอกก็แค่เชื้อมะเร็งกระจายตาม ร่างกาย แต่ไม่ได้ถึงกับเป็น มะเร็งที่สมองไม่ใช่เลย ณตอนนี้เนี่ย ก็ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยๆตามลำดับตามระดับตลอด ที่ ปอด อ่า อ๋อครับ ที่จริงแล้วถ้าเกิดเขาไม่สำลักอาหารเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่บ้านก็ก็เหมือน
ที่ บ้านนะ เหมือน รักษายาอะไรต่างๆอยู่ที่บ้านพี่เอกก็ดีวันดีคืน น้ำหนักเพิ่มน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ด้วยใช่ครับ เพิ่ม ขึ้นพี่เอกเนี่ย น้ำหนักขึ้นด้วยนะครับแล้วก็หน้าตาสดใสกว่าที่ผมไปเยี่ยมจะมีภาพนะที่ผมไปเยี่ยมมาเมื่อเมื่อต้นปีที่แล้ว
กับณตอนนี้นะฮะโอ้โหต่างกันมากเลยตอนนี้ดีขึ้น
แล้วก็หน้าตาใส คือหล่อหล่อมากนะครับสุขภาพเริ่มเริ่มดีนะ
อ้าวก็เป็นข่าวดีนะครับคาดกันว่าพี่เอกสรพงษ์ชาตรีน่าจะได้กลับบ้านไปพักฟื้นนะครับในเร็ววันนี้ฮะ